มาอัปเดตผลงานของทัพนักกีฬาไทยกันต่อนะครับ

เพราะว่าได้เพิ่มอีกหนึ่งเหรียญทองแล้ว

ซึ่งก็เป็นเหรียญแรกในประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ
ขณะที่ทีมวอเล็กบอลชายไทยครับ
ก็ผ่านเข้าสู่รอบตัดเชือกในวันพรุ่งนี้นะครับ

จับเวลาหกสิบนาทีแข่งขันแบบพบกันหมดนะครับ
แมตช์สุดท้ายไทยยังไงก็การันตีเหรียญเงินอยู่แล้วนะครับ
ชนะเวียดนามไปครับได้แบบไม่ยากเย็นด้วย

แล้วก็เป็นเหรียญทองแรกในรอบสิบปีเลยครับ
พร้อมกับเป็นเหรียญทองที่สองครับ
ให้กับทัพนักกีฬาไทยนะครับ
ไปดูผลงานของวอเล็กบอลชายทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับ

ก็ลูกยางหนุ่มไทยก็ฟอร์มฮอตนะครับ
เอาชนะไป สาม เซตรวด ยี่สิบห้าต่อสิบแป

ผ่านเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มนะครับ
เดี๋ยวไปเล่นในวันพรุ่งนี้ต่อนะครับ

ก็ประกาศรายชื่อ สิบสี่ นักกีฬาวอเล็กบอลหญิง
ในร่มศึกซีเกมก็ออกมาแล้วนะครับ
ขาดเพียงเซตเตอร์กัปตันทีมครับ

ที่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์นะครับ
ก็ประกอบไปด้วยลิเบโร่เนี่ยก็มี
ปิยนุษยแป้นน้อยและก็สุพัตตาไพโรธ
บอลเร็วครับมีทัศน์ดาวนึกแจ้ง
วัชริยานวลแจ่มหัทยาบำรุงศุกร์

วริสลาศรีทาเริบ
ดารินปิ่นสุวรรณอัชรพรโคงยศ

โสระยาพรมราชนะครับสิริมา

พิมพิชยากกรำแล้วก็ธนชา